เรื่องใหญ่เลยนะคะวงการศรีกากีมาอีกแล้ว
สตชปทุมวันนั่งไม่ติดแล้วนะคะสำหรับผบตร.
เพราะทนายเดชากิติวิทยานันท์ค่ะเอาเรื่องราวมาโพสต์ลงในเฟซบุ๊ก

เล่าเรื่องราวลักษณะคือบอกว่า
เรื่องทั้งหมดที่ผมโพสต์ยาวเนี่ย
ตำรวจชั้นผู้น้อยของโรงพักษพเมืองนครสวรรค์เป็นคนส่งข้อมูลมาให้
แล้วถามว่าเกิดอะไรขึ้นลองมาดูน่าสนใจมากประเด็นนี้นะคะ
ทนายเดชาบอกว่าย้อนกลับไปวันที่ห้าสิงหาคม
ตำรวจชุดจับกลุ่มสถานีตำรวจภูทรแห่งหนึ่งที่จังหวัดนครสวรรค์
ซึ่งตอนนี้ก็รู้อยู่แล้วก็คือโรงพักเมืองนครสวรรค์เนี่ยนะคะ
ทนายบอกว่าชุดจับกลุ่มของโรงพักดังกล่าว
ไปจับกลุ่มผู้ต้องหาคดียาเสพติดสองคน
ชายหนึ่งหญิงหนึ่งเป็นสามีภรรยากัน
หลังจากนั้นก็นำตัวมาที่โรงพัก
ต่อมามีผู้ร้องเรียนอ้างบอกว่า
ตำรวจเรียกเงินจากผู้ต้องหาหนึ่งล้านบาท
ล้านบาทเพื่อแลกกับการไม่ถูกดำเนินคดี
ผู้ต้องหายอมจ่ายไหมยอมจ่ายค่ะ
แต่ปรากฏว่ามีนายตำรวจยศพันธ์ตำรวจเอก

ก็คือผู้กำกับใช่ไหม นะคะ ครับ
ยศพันธุ์ตำรวจเอกคนหนึ่งไม่ยอมบอกว่าหนึ่งล้านไม่เอา
จะเอาสองล้านแต่ผู้ต้องหาขัดขืน
คำกล่าวอ้างก็คือ ตำรวจคนดังกล่าวก็เลยนำถุงดำเนี่ย
คลุมหัวผู้ต้องหาจนกระทั่งฝ่ายชายเนี่ยขาดอากาศหายใจ
แล้วสุดท้ายเขาเสียชีวิตนะคะ
หลังจากนั้นก็มีการนำศพไปที่โรงพยาบาล
แล้วก็บังคับให้ลูกน้องบอกกับหมอบอกว่า
ผู้ต้องหาเสพยาเสพติดเกินขนาดแล้วก็ตาย
ลักษณะคือเหมือนโอเวอร์โดสค่ะนะคะ
หลังจากนั้นได้มีการปล่อยตัวผู้ต้องหาฝ่ายหญิงไป
แล้วบอกว่าไม่ให้พูดอะไรนะเพื่อแลกกับอิสรภาพ
และไม่ต้องถูกดำเนินคดีในข้อหายาเสพติด
คือการจับกลุ่มครั้งนี้นะคะได้ยาเสพติดหลักแสนเม็ดนะ
ทีนี้คุณผู้ชมเรื่องราวที่มันเกิดขึ้นเนี่ย
นายเดชาบอกรับไม่ได้เลยถือว่าเป็นเรื่องที่เลวร้ายมาก
ในกระบวนการยุติธรรมเพราะผู้ร้องเรียนอ้างบอกว่า
หลังเกิดเหตุเนี่ยนายตำรวจคนดังกล่าวยศพันตำรวจเอกเนี่ยนะคะได้เรียกพ่อของคนตายเนี่ยมาเคลียร์แล้ว
ตั้งกรรมการขึ้นมาตรวจสอบข้อเท็จจริงเรื่องนี้แล้วนะคะว่าเกิดอะไร
ขึ้นกันแน่ค่ะ ครับ คุณผู้ชมครับเรื่องมันไม่จบแค่นี้แหละฮะ
จากเรื่องของยาเสพติดแล้วมันกลายเป็นเรื่องนี้ด้วย
เพราะว่าท่านผู้กำกับเมืองนครสวรรค์

และที่สำคัญเรื่องที่เกิดกับเขา
เขาบอกว่ามันเป็นเรื่องที่โดนเลื่อยขาเก้าอี้

พ่อของผู้ตายออกมายืนยันนะครับ
ออกมายืนยันบอกว่าลูกชายเขาได้เสียชีวิตเพราะพักผ่อนไม่พอ

ไม่เกี่ยวกับเรื่องที่ทนายเดชาพูดเมื่อกี้เลย
ก็คือเอาถุงคลุมหัวแล้วขาดอากาศหายใจ
ไม่มีนะพ่อบอกไม่มี
หลังจากมีคำสั่งจากกองบัญชาการตำรวจภูทรภาคหกครับ
ให้พันธุ์ตำรวจเอกทิติสัน อุทธนผล
ท่านภูมิกับเมืองนครสวรรค์นะครับ
ให้ไปปฏิบัติราชการที่ศูนย์ปฏิบัติการตำรวจภูธรภาคหก
โดยให้ขาดจากตำแหน่งปฏิบัติหน้าที่ในตำแหน่งเดิม
และให้พันธบรวจเอกนรงศักดิ์พรมทา
ท่านรองผู้ประคับการตำรวจภูทรจังหวัดนครสวรรค์เนี่ยนะฮะ
รักษาราชการแทนภูมิกับสพเมืองนครสวรรค์

ผู้สื่อข่าวติดต่อไปยังพันธบรวจเอกทิติสันครับ
หลายครั้งหลายครั้งหลายครั้งโทรท่านก็ไม่รับ

จนในที่สุดพันตำรวจเอกทิติสันท่านตอบไลน์กลับมาครับ
บอกว่าพี่ขอโทษที่ไม่ได้รับครับ
เดี๋ยวมีประเด็นเสียรูปคดีครับ
พี่ไม่เคยเรียกขอเงินจากใครเลยครับ

ตอนนี้ผมโดนเลื่อยขาเก้าอี้ครับ

ชี้แจงแบบนี้เลยผ่านไลน์นะฮะเบื้องต้นนะฮะ
ผู้สื่อข่าวลงพื้นที่ไปที่บ้านพักในอำเภอตาคลี
ซึ่งเป็นบ้านของเรืออากาศตรีจักริดนะครับท่านเป็น
นายทหารนอกราชการพ่อของผู้เสียชีวิตแต่ไม่เจอนะแต่ต่อ
มาพ่อของผู้เสียชีวิตให้สัมภาษณ์ทางโทรศัพท์ว่า
แบบนี้ครับ บอกว่าวันเกิดเหตุนะลูกชายกับลูกสะพ้ายเนี่ยไปในตัวเมืองนครสวรรค์
ระหว่างทางเนี่ยลูกชายเกิดอาการน็อกเพราะว่าพักผ่อนน้อย
ส่วนกรณีที่มีข่าวบอกว่าตำรวจจับยาเสพติดได้เรียกเงิน
แล้วทำให้ลูกชายเสียชีวิตเนี่ย พ่อบอกว่าไม่เป็นความจริง
นี่พ่อผู้ตายบอกเลยนะไม่เป็นความจริง
อาการ ไม่ดีจึงนำตัวส่งโรงพยาบาลสวรรค์ประชารักษ์ ค่ะ

พบว่าลูกชายร่างกายไม่ตอบสนองแล้ว
ซึ่งปกติลูกชายจะมีโรคประจำตัวคือโรคหัวใจ
เบาหวานเหนื่อยง่ายอ้วน พ่อของผู้เสียชีวิตเสียใจกับการเสียชีวิตของลูกชายนะครับ
แต่ขอยืนยันว่าข่าวที่ออกไปไม่เป็นความจริงเอาละสินี่ขนาดพ่อเขายังออกมายืนยันแบบนี้นะ
มันจะเป็นยังไงคุณผู้ชมครับมีรายงานว่าขณะนี้พ่อของผู้เสียชีวิตเนี่ย
ระบุว่าไม่ติดใจเอาความ แต่แม่ของผู้เสียชีวิตที่อย่าขาดจากสามีหรือคุณพ่อ
เมื่อกี้ที่ยืนยันไปเนี่ย บอกจะเอาเรื่องอะ เออนี่แหละจะเอาเรื่อง เอาเหรอ
เรียกร้องความยุติธรรมและจะดำเนินคดีเอาผิดกับตำรวจชุดจับกลุ่ม
ที่ทำให้ลูกชายของเธอเสียชีวิตใครเกี่ยวข้องบ้างเธอจะเอาผิดทุกนายเลย
นี่แหละฮะแม่เป็นประเด็นร้อนฉ่าอย่างที่น้องปุ้ยบอกจริง
เข้าใจว่าวันนี้เนี่ยทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติก็ จะมีการให้รายละเอียดเพิ่มเติมคดีดังกล่าวนี้เหมือนกัน นะฮะ ค่ะ ฮะ